ค่ะมาต่ออีกหนึ่งครอบครัวดีกว่านะคะก็เป็นครอบครัวกันไปหมาดแล้วกันนะคะ
เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเพราะว่าอะไร
เพิ่งแต่งงานกันไปสำหรับคุณนิวชัยพล
แล้วก็แฟนสาวเขาที่ชื่อน้องเมษา
พร้อมกับเปิดใจว่าหลังแต่งงานเนี่ยชีวิตตอนนี้ลงตัวมากกว่าเดิมอีก
โดยพิธีที่เห็นเป็นการจัดแค่ในครอบครัวเท่านั้น

ก็เลยยังไม่รู้เลยค่ะว่าจัดพิธีฉลองมงคลสมรสได้ตอนไหนจ้ะ
ส่วนแพลนมีทายาทตอนนี้อยากมีลูกสี่คนไปเลย
ลุ้นว่าอยากได้แฝดเลยนะ
ไม่คิดพึ่งเทคนิคทางการแพทย์ค่ะเพราะว่าคุณเมษาเนี่ย
คุณแม่ของเมษาเป็นฝาแฝดอยู่แล้วเออนะคะ
โดยหนุ่มนิวมั่นใจว่าน้ำยาแรงเปิดปุ๊บติดปั๊บแน่นอน
เตรียมปั๊มทายาทกลางปีหน้าเลยค่ะ

หวังอยากจะให้ลูกคลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
แล้วชีวิตมันจะปังเป็นทวีคูณเลยเลขสวยไงหกหกไง
เออนะคะไปฟังเสียงหน่อยจ้า
ที่คุยกันสี่คนเรื่องแฝดปรึกษาการแพทย์เนี่ย

แต่ถามว่าโอกาสเป็นแฝดมีสูงไหมมีสูงมาก
เพราะว่า คุณแม่ของเมษาเนี่ยเขาเป็นแฝด
เห็นหลายคนมีแฝดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าสนุกอะ
หวังว่าจะติดเลยเราจะได้เป็นคนมีน้ำยาครับผม
เขาบอกเขาจะมีสี่คนถ้าเป็นแฝดแฝดก็น่ารักดี
ตอนคุณพลอยแต่งงานคุณพลอยบอกว่าคุณพลอยอยากมีกี่คนนะ

ได้สองคนพร้อมปิดอู่ค่ะปิดปิดปิดไม่เป็นไรหรอก
ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปเรียนรู้ว่าตอนที่แบบเขาคลอดออกมาแล้ว
มันสนุกแหละแต่มันก็เหนื่อยด้วยเหมือนกัน
ก็สู้นะคะคุณแม่ทุกคนค่ะเตรียมตัวนะจ๊ะ